การดูแลเด็กไม่เหมาะสมนี่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่อนข้างจะมากในบ้านเรานะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นด้วยฮะ แต่ว่ารูป
แบบรูปแบบของการดูแลไม่เหมาะสมเนี่ย

รูปแบบที่ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดประวัติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อาจจะต้องคุยกับคุณหมอทางธรรมศาสตร์หรือทางนครสวรรค์หรือประวัติอดีต
ว่า ก่อนหน้านี้เคสของน้องยิ้มอย่างเงี้ยนะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างมากี่ครั้งอะไร
แต่อย่างไรก็ตามก็มี ฟังดูจากประวัติจากข่าวเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มอาการกลุ่มหนึ่งที่
ผู้ปกครองเนี่ยจะพาเด็กมาโรงพยาบาลนะครับ
มาด้วยอาการที่ตัวเองเป็นคนทำขึ้นมาเอง นะ
เพื่อให้เด็กเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เข้ามาสู่โรงพยาบาล
แล้วก็ได้รับความสนใจ ในการตรวจรักษานะฮะ
ด้วยเครื่องมือต่างนานาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ
แล้วอาการเจ็บปวดนี้บางครั้งกระทำรุนแรงเกินไป
สุดท้ายเด็กก็อาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งของผู้ดูแลนะครับ
ของพ่อแม่ที่อาจจะต้องการเรียกความสนใจนะจาก ผู้อื่นจากสังคมด้วยฮะ
เพื่อให้ได้รับความสนใจเนี่ยต่อตัวลูกหลานเขาหรือต่อตัวเขาคะ
ต่อตัวเขาเองฮะเนื่องจากผู้กระทำเหล่านี้
มักจะมีปัญหาตอนวัยเด็ก
อาจจะขาดเป็น กลุ่มคนที่ได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมมาก่อนฮะอ๋อ
เช่นขาดการดูแลขาดความรักความอบอุ่นนะฮะ
ขาดความสนใจจากการดูแลในวัยเด็กมาก่อน
แล้วก็สภาพจิตอันนี้ก็เกิดเป็นอาการที่แสดงออกมาฮะ
ซึ่งลักษณะจะคล้ายๆกันเพียงแต่กลุ่มอาการที่กระทำเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปครับ
หรือถ้าสมมุติฉันลองคิดแบบในแง่ที่ลบกว่านี้นะคะ
หรือจริงอาจจะไม่ใช่เข้ารักษณะอย่างที่คุณหมออธิบายมาหรอก
อาจจะเป็นแค่ว่าเขาต้องการเงินเท่านั้นแหละไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น
ไม่ได้มีปมในชีวิตไม่ได้ต้องการความสนใจ
คืออยากได้เงินมันสามารถอธิบายแบบนี้แบบทะลุไปแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ประเด็นนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้ในในสังคมตอนนี้นะฮะ
ก็คือว่าเป็นคนใจร้ายเรียกร้องเงินนะฮะเออทำเพื่อเงินนะฮะ
แต่ว่าก็เราต้องไปดูรายละเอียดผมถึงบอกว่าต้องไปดูประวัติที่นครสวรรค์
ที่ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่เขาก็มีความเชี่ยวชาญในการดูเรื่องพวกนี้อยู่นะฮะ

เพราะฉะนั้นอาจต้องไปดูว่าจริงแล้วก่อนนั้นเนี่ยมาซ้ำแล้วซ้ำอีกกี่ครั้งนะฮะ
แต่ว่ารักษณะที่ถ้าหากเป็นการมาซ้ำหลายครั้ง
เราก็จะสังเกตได้นะว่าในกรณีสมมุติว่าเขาอยากจะทำร้ายเด็ก
ก็อาจจะทำลายด้วยวิธีอื่นไม่ต้องมาปรากฏอยู่ในโรงพยาบาล
ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการถูกวินิจฉัยได้ไงนะ
ว่าเขาเป็นคนทำร้ายลูกถูกไหม
ในกรณีที่ได้เงินนะฮะแล้วก็วางแผนอย่างรอบครอบนะฮะ
คนวางแผนรอบครอบเนี่ยอาจจะไม่กล้าพอที่จะเอาเข้ามาที่โรงพยาบาล
เพื่อเพื่อเรียกร้องเงิน
ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นผู้กระทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย
แล้วก็มาโรงพยาบาลเพื่อมาหลอกล่อเนี่ยนะ
ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกจับได้อีกเช่นกันนะ
ก็อาจจะต้องดูว่าจริงแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ
เราจะเห็นได้ว่าเวลาเขามาแล้วเนี่ยนะ
เขาก็จะเอาไปถ่ายภาพลงไปเรียกความสนใจ
คือโซเชียลมีเดียนี่ก็อาจจะเป็นเป็นสื่อสารเทคโนโลยีสมัยใหม่
ซึ่งอาจจะเป็นตัวเสริมกลุ่มอาการโรคอันนี้ด้วยก็ได้นะฮะ
เดิมที่ทีพามาโรงพยาบาลอาจจะได้ความสนใจจากแพทย์พยาบาลเท่านั้นเอง
คุณหมอคะถามถามจากคนที่ติดตามเพจแม่ลูกที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็มันเกิดเหตุตอนที่น้องคนโตเนี่ยนะคะค่อยเขาค่อยหมดลมค่อยจากไป
แล้วคุณแม่เนี่ยไลฟ์ด้วยคำถามคือว่าอันนี้คือ
คุณหมอมองว่านี่ก็คือเข้าอยู่ในกลุ่มอาการที่
ถ้าเขามีปัญหาสภาพจิตจริงก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาจะแสดงออกได้แบบนี้หรือเปล่าคะ
คือพฤติกรรมของคนที่ใช้โซเชียลมีเดียในเชิงเสริม
แก้ปัญหาสุขภาพจิตของตนเองมีหลายรูปแบบฮะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาติดตามดูนะฮะ
ก็มีส่วนเลยไม่ใช่แปลว่า ทำให้ผู้กระทำเนี่ยไม่มีความผิดนะ
หมายความว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องศึกษาไว้
ผู้กระทำที่กระทำกับเด็กไม่เหมาะสมในลักษณะแบบนี้มีความผิดทั้งสิ้น
แล้วก็จะต้องได้รับการ ดำเนินการทางกฎหมาย
แต่ว่าถ้าหากมีสภาพจิตที่ไม่สมบูรณ์เขาก็จะต้องรับการดำเนินการทั้งคู่
เพราะการดำเนินการทางกฎหมายเราก็รู้ว่าเราใช้กฎหมายเพื่อปรับพฤติกรรมคนในสังคมถูกไหม
ถ้าคนในสังคมที่เราไปปรับพฤติกรรมเขามีสุขภาพจิต ที่มีปัญหาอยู่แล้วต้องการ การรักษาพยาบาลร่วมด้วยกับการ ลงโทษเพื่อปรับพฤติกรรมนะฮะ
เราก็ต้องทำทั้งคู่อันนี้ก็เป็นความจำเป็นที่ต้องวินิจฉัยในรายนี้ครับ
เข้าใจได้ค่ะคือถ้าสมมุติมันวินิจฉัยว่าเขาเองก็ต้องได้รับการรักษาก็คือมันต้องคู่ไปกับการที่ถ้าเขาผิดจริงก็ต้องได้รับการลงโทษแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับมันไม่ใช่ ละเว้นแล้วก็โรคนี้เป็นโรคที่ต้องวินิจฉัยให้ได้วินิจฉัยไม่ไม่ไม่ง่ายนะฮะยาก
นะเพราะว่า ถ้าถ้าทิ้งไว้เนื่องจากมันเกิดการกระทำซ้ำแล้วก็ลงเอยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรักษาพยาบาลหรือว่าฝ่ายคุ้มครองเด็ก อ๋อ ค่ะ
คุณหมอคะขอสั้นๆแต่ว่าอยากจะทราบมากว่าสมมุติว่าถ้าเขามีอาการทางทางจิตใจแบบนี้จริงๆเนี่ยนะคะการกระทำแบบนี้ต่อเด็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยงใช่ไหมคะว่าเป็นลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมหรือว่าลูกตัวเองอะค่ะ
ใช่ครับลูกตัวเองก็มีหลายลายที่กระทำ
เราจะสังเกตว่าคนนี้กระทำทั้งลูกเลี้ยงแล้วก็ลูกตัวเอง
ในรายที่สองด้วยวิธีการแบบเดียวกัน
ในกรณีลูกเลี้ยงคนแรกเนี่ยยังจะต้องสืบ
ผมคิดว่าในถ้าพูดถึงในด้านคุ้มครองเด็กนะ
เราคงต้องสืบต่อเรื่องของมันดาที่แท้จริง
ว่ามี การละเลยการปล่อยปะละเลยให้ผู้เลี้ยงดูทดแทน
แล้วก็ไม่ทราบได้ดำเนินการตามกฎหมาย
ในการมอบสิทธิ์ปกครองให้กับผู้เลี้ยงดูที่ลงเอยลูกเขาเสียชีวิต
แล้วเห็นว่างานศพก็ไม่ได้มาอะไรก็ไม่ได้มานะ
สิ่งเหล่านี้มารดาคนแรกเนี่ย
ถ้าในกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ย
แม่นะผู้ปกครองมีส่วนรับผิดชอบ
เราไปดูว่ากระบวนการมอบหมายทดแทนเนี่ยเป็น

เข้าใจค่ะยังไงที่คุณหมออธิบายมาเดี๋ยวตามอีกที
เพราะว่าเดี๋ยวรอกองปราบสรุปสำนวนน่าจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ